อีกเคสหนึ่งแล้วนะคะสำหรับเวลาไปสะดอกเคราะห์ทำพิธีต่าง
กลายเป็นว่าถูกล่วงละเมิดถูกอนาจารย์ถูกข่มขืนบ้าง
ล่าสุดค่ะเป็นร่างทรงปู่ฤษีโลกอุดรที่เปิดสำนักทรงอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี
โดนกล่าวหานะคะว่าไปล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงคนนึง
โดยไปให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยอมอวัยวะเพศของตัวเอง ร่างทรงปู่ฤาษี
รายนี้อายุห้าสิบเก้าปีนะคะเขาเล่าให้ฟังบอกว่าก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่รู้จักกันมานานเนี่ย
พาสองสามีภรรยามาหาที่สำนักบอกว่าสองคนนี้ดวงไม่ดีเลยทะเลาะกันบ่อย
ปู่ฤษีก็ดูดวงให้แล้วก็แนะนำให้อาบน้ำมนต์ให้มาอาบให้ครบสามวัน
วันที่สามสามีภรรยาคู่นี้ก็มาแล้วก็พาแม่ยายมาด้วย
ตัวเขาเองเนี่ยนวดรักษาฝ่ายภรรยาซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นผู้หญิงอีกคนนั่งอยู่ในห้องด้วยกัน
แล้วก็มีภรรยาของร่างทรงปู่ฤษีอยู่ในห้องด้วยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่อยู่
สามีเนี่ยช่วงตกเย็นโทรมาด่าปู่ฤษีเลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาปืนมายิงให้ตายเลย
ล่วงละเมิดทางเพศเมียเขา ลองฟังร่างทรงพูดหน่อยนะคะครับ
พามาที่นี่เขาบอกเขาอยู่ลบบุรีแล้วก็ย้ายมาอยู่นี่
บอกอยู่ไม่ได้ที่นู่นเขาเมาแล้วก็มีปัญหา
ก็เลยเอางั้นอาบน้ำมนต์ไปผมก็อาบน้ำมนต์ให้ตรงนี้ปูช่วยนวดเมียให้หน่อยเถอะ
มันปวดขาและปวดคอ ปวดบ่า ไหล่เนี่ยนะ ไหล่สองข้างแล้วก็ขาสองข้าง
เนี่ยร่างทรงบอกว่าก็บอกว่าปวดไหลก็เลยนวดให้ซึ่งในห้องนั้นสภาพเนี่ยนะ
สำนักเป็นประตูกระจกซึ่งเปิดอ้าสองด้านเปิดเปิดไฟสว่างหมด
กำแพงด้านหน้าก็เป็นกระจกมองเห็นชัดเจนแถมภรรยาของร่างทรง
ตัวฝ่ายผู้หญิงที่เขาทำการรักษาให้แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นผู้หญิงอีกคน
ก็นั่งรวมอยู่ด้วยงงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ภรรยาร่างทรงเองก็บอกนะคะว่าโอ๊ยวันนั้นน่ะป้าก็อยู่ในสำนักเลย
ขณะที่ปู่ฤษีกำลังนวดรักษาให้อยู่ข้างนอกก็มีคนอยู่ตั้งหลายคน
จะไปทำอย่างที่ถูกกล่าวหาได้ยังไง ด้านลูกศิษย์ลูกหาที่นับถือร่างทรงปู่ฤาษีโลกอุดร
พอรู้ข่าวก็มาให้กำลังใจกันเยอะบอกว่านับถือร่างทรงคนนี้มาเป็นสิบปีแล้ว
ไม่เชื่อว่าจะทำอนาจารย์แบบนั้นหรอกเรื่องการอาบน้ำมนต์เนี่ย
ชาวบ้านคนอื่นก็เคยอาบกันไม่เคยอาบในที่รับตาสักครั้ง
เปิดเผยกันตลอดอุปนิสัยของปู่ฤษีเองก็ไม่เคยมีการละลาบละล้วงลูกศิษย์แต่อย่างใด
อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบดูนะคะว่าเท็จจริงแล้วเรื่องราวเป็นยังไงกันแน่